มาดูพฤติกรรมสุดแสบของแก๊งนี้หน่อย
ปลอมตัวเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง ไปเรียกเก็บสวย อืม อ่า
ร้านผับบาคาราโอเกะทั่วกรุงเทพและปริมณฑล
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตัวจริงไปร่วมกับผู้เสียหายวางแผนกันตลบหลังจับกลุ่มแบบนี้ค่ะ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

เฮ้ยแล้วทำไมคนร้ายใช้รถตำรวจท่องเที่ยวหลบหนี

คือตำรวจจริงมาปลอมตัวเป็นฝ่ายปกครอง
เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ร่วมกับเพื่อนอีกสองคนแต่อีกคนนึงไม่ได้มานะคะมากันสองคน
แล้วนี่ค่ะมาก่อเหตุแบบนี้คุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์ช่วงล้อมจับนะคะชุลมุนวุ่นวายเลยค่ะ
ตรงนี้ก็คือลานจอดรถของร้านขายอุปกรณ์กีฬาแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลเสาทงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
คือก่อนที่จะมาเป็นคลิปนี้ให้คุณผู้ชมดูนะคะ
เจ้าหน้าที่ชุดจริงนะชุดจริงนะคะ
ร่วมวางแผนกับผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของสถานบันเทิง
ที่ถูกรีดสวยที่ถูกเรียกรับค่าคุ้มครอง
นัดนำเงินหนึ่งแสนบาทมามอบให้กับแก๊งนี้
ทันทีที่แก๊งมิจฉาชีพเนี่ยลงมารับมอบเงินจาก

ทันทีเลยปิดล้อมจู่โจมเข้าจับกุมได้แบบนี้นะคะ

พยายามที่จะหลบหนีแยกย้ายกันขึ้นรถ
เป็นรถตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งคันแล้วก็เก๋งอีกหนึ่งคัน
แต่ไม่รอดนะคะถูกรวบได้ทั้งสองคน
นำตัวไปสอบสวนแหมเสียชื่อตำรวจท่องเที่ยวเลย
ในขบวนการนี้เป็นตำรวจท่องเที่ยวนะคะ
ชื่อว่าดาบตำรวจภูวเมษฮีรันวงวราดล
เป็นตำรวจสังกัดตำรวจท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
ส่วนอีกหนึ่งรายชื่อว่ามานัทสุขสมนะคะ
แล้วอีกคนหนึ่งที่ที่ฉันบอกว่าร่วมแก๊งด้วย
แต่ไม่ได้มาร่วมก่อเหตุในครั้งนี้ก็คือ
นายสุลันมงคลพานิชกุลหรือว่านายแป๊ะนะคะ
รอดพ้นจากน้ำมือของตำรวจไป
แต่ตำรวจบอกว่าจะไม่ปล่อยให้เธอลอยนวล
เพราะจะขยายผลไปจับกลุ่มตัวในแป๊ะมาด้วยนะคะ
วิธีการของแก๊งนี้นะคะก็คืออย่างที่บอกไป
จะอ้างเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
แล้วโทรหาโทรหานะโทรหาผู้ประกอบการผับบาร์

เกือบทุกร้านทั่วกรุงเทพและปริมณฑลค่ะ

มีแรกเข้าด้วยนะมีค่าเรียกแรกเข้าด้วยนะ
ครั้งแรกเขาเรียกว่าค่าเปิดตัว ค่าเปิดตัว โอ้โห
ต้องจ่ายให้เขาต้องจ่ายให้แก๊งนี้ห้าพันบาท
เปิดตัวในการดูแล โอ้ ใช่

หลังจากนั้นมีรายเดือนด้วยนะจ๊ะ
รายเดือนเดือนละ สามถึงสี่พัน บาท

เดี๋ยวจะจับกลุ่มแล้วก็สั่งปิดร้าน

เขาก็กลัวนะคะถ้าเกิดว่าปิดร้านช่วงโควิดเนี่ย
เขาก็ปิดมาแล้วอันนั้นจำยอมต้องปิด
แต่อันนี้พอมาเปิดได้ถ้าเกิดว่าต้องปิดแบบนี้
เขาก็ไม่อยากปิดก็เลยจำเป็นต้องจ่ายค่ะ

แต่ถ้าเจอแบบนี้นะ
มีใครไปเรียกรับเก็บค่า

ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จริงเจ้าหน้าที่ปลอม

ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่รับผิดชอบ
ให้มาดูแลเพราะนี่ถือว่าทุจริตนะ
ใช่คือกวนนี้เขาจะบอกทุกร้านเลย

เป็นชุดปฏิบัติการกรมการปกครอง
ถ้าคุณไม่จ่ายนะจะจับนะ

แล้วคุณยังไม่จ่ายอีกคุณโดนสั่งปิดนะ

ผอศูนย์ปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมาย

เขาบอกแบบนี้การปฏิบัติ
กิจครั้งนี้ถือเป็นการตอบคำถาม
ในสังคมว่าชุดปฏิบัติงาน

และไม่รับเคลียร์ทุกสถานการณ์

อ้างตัวแอบอ้างทั้งนั้นเลยนะคะ